บอกว่าไม่พอใจการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ
นั่นก็คือเกมคู่ระหว่างเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
เมืองทองครับขึ้นนำนาทีสามสิบสี่จากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยิงไป
แล้วบอลไปฉลับศีรษะของยุทธพงศ์ศรีละครนะครับกัปตันทีมสุโขทัย เฮเบตตี้นะ ตั้งใจหม่งหรือเปล่า หม่งกลับหลังหรือเปล่า สกัด จังหวะ
สกัดแล้วมันก็ผิดเหลี่ยมไปนิดนึงนะครับแต่บอลนั้นตรงกรอบหมดแล้วให้เครดิตของเฮเบตตี้ ครับ
จากนั้นครับสุโขทัยก็มีโอกาสลุ้นนะครับจากลูกโหม่งของดิยุควีรัมนะครับ
และลูกนี้ครับซัดชนคานนะครับจังหวะยิงของทางทิสตองโดนะครับนาทีห้าสิบสอง
ก่อนที่สุดท้ายครับปัดออกมาแล้วเข้าทางอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ
สองศูนย์ครับเมืองทองหนีไปได้ครับไพโรจน์เอี่ยมมากประตูปัดมาครับ
อดิศักดิ์ตามมาใกล้ๆอยู่แล้วครับไม่เหลือครับ
ลูกนี้ แฟนๆเมืองทองว่าเป็นลูกปัญหาเลยนะครับเพราะว่า ผู้ตัดสินบอกกวินไปทำฟาวล์ ครับ โอ้
คือมุมนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่กวินเนี่ยบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้โดน

ขาของจอนบาโจก่อนที่คาตาโนะนั้นจะยิงจุดโทษไปครับ

ก็เป็นว่าคู่นี้จบด้วยการแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
เมืองทองสามสิบแปดแต้มนะครับตามหลังบุรีรัมย์สองคะแนน
แล้วก็ไม่สามารถกลับมาเป็นจ่าฝูงได้ครับ
หลังจบเกมเมืองทองครับเตรียมยื่นหนังสือ
ไปยังไทยลีกนะครับแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอล
ถึงการทำหน้าที่ของประกิจสุขยังผู้สินในเกม

มีจังหวะหนึ่งคือประกิจสุขยังจะแจกใบเหลืองทิสตองโด

คือล้วงกระเป๋าตั้งนานเฮ้ยใบเหลืองอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
ก็ต้องติดตามนะครับเรื่องของบทลงโทษต่อไปว่า

ส่วนคู่ศรีสะเกดนะครับอันดับสิบห้าเปิดบ้าน

นี่เป็นจังหวะของเสืออาจารย์ฉิมจีนนะครับ
ได้จังหวะทำประตูขึ้นนำให้กับทางศรีสะเกษ

เปิดไปหน้าปากประตูแล้วเป็นชนิดพงษ์จันทกลสไลด์ผิดเหลี่ยมนะครับ
เข้าตัวตัวเองครับกองหลังของศรีสะเกด

แต่กว่าจะได้ประตูก็ต้องรอนาทีแปดสิบแปดและเป็น

หลอกยิงเสาแรกเข้าไปครับทำให้เชียงราย

ขยับขึ้นไปอยู่อันดับสี่ของตารางมีสามสิบหกคะแนน

คือเหลี่ยมบอล เหลี่ยมน้อย
เหลี่ยมบอลเนี่ยคือเจ้าตัวก็ต้องเลือก
เสาแรกแล้วเพราะว่าเสาสองมันแน่นหมดเลย
แต่สุดท้ายผู้สาประตูเนี่ยปิดมุมพลาดเองครับ

และบีซีเฮโรศาสนานั้นเอาชนะ

สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ